ไปต่อที่ร้อยเอ็ดนะครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพียงสิบแปดปี
แต่ว่าเธอก็เป็นใบ้พูดไม่ได้
ก็จะไปช้อนลูกออสเอาไปให้คนที่บ้านทำกับข้าวกิน
แต่ว่าระหว่างที่เธอไปทำแบบนี้อยู่

ร้องไปก็ไม่มีคนได้ยินครับ
แต่ภาพบรรยากาศนี้คือภาพตอนที่เจอกลายเป็นศพไปแล้ว
คนในครอบครัวญาติพี่น้องร้องไห้ร้องห่มนะฮะเดินทางไปรับศพ
นะฮะนางสาว ชื่อว่านางสาวปอยแล้วกันนะน้องปอย
เพราะว่าตามมีการเดินตามร่างของเธอซึ่งก็ไร้ลมหายใจไปแล้ว

คนอีสานเขาเรียกว่าลูกหวกนะฮะหรือว่าลูกออสนะเขาก็ไปหาที่บริเวณคูน้ำท้ายทุ่งนาที่ตำบลเหนือเมืองอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะฮะก็เป็นคูน้ำลึกสักประมาณห้า
ลุงของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะออกไปหาหลานสาว
อายุสามขวบเพื่อมาหาลูกออสกันนะฮะ
จนไปถึงสี่โมงเย็นแล้วก็ยังไม่มีการกลับเข้ามาที่บ้าน
หมายถึงว่าตัวน้องปอยเองก็ออกไปหาลูกออสนะ
ทีนี้ก็เลยเดินตามหากันไปไปพบสวิงกับรองเท้าลอยอยู่ในน้ำนะฮะ
มีหลานคนหนึ่งอายุสี่ขวบนะฮะยืนอยู่ริมฝั่ง
ก็เลยเอกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยรีบลงไปช่วย
เห็นร่างของผู้เสียชีวิตจมอยู่ในน้ำแล้วแน่นิ่งไปแล้วหมดสติไปแล้วนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของอสมซึ่งเป็นคนไปช่วยเองก็บอกว่า
ผู้ตายมักจะไปหาลูกฮวกเพื่อไปให้ครอบครัวไปทำอาหารเป็นประจำ
เป็นปกติหลังเลิกเรียนก็มาคาดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือ
ตัวเขาเนี่ยลงไปใช้สวิงหาปลาลูกฮวกเนี่ยช้อนเข้าไปถอยหลังไปเรื่อยไปเรื่อยตามแนวยาว
แต่ว่าคือมันมันลึกอะครับมันก็เลยจมปุ๊ดหายไปสักลึกประมาณห้าเมตรได้
และสุดท้ายก็ไม่มีคนเห็นเธอก็ร้องไม่ได้ก็เลยเสียชีวิตนะครับ
ทีมข่าวตามไปที่บ้านของน้องปอยครับนะไปเจอพ่อแม่ของน้องก็บอกว่า
เสียใจมากเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
ก่อนที่จะมาทราบว่าน้องจมน้ำเสียชีวิตกำลังรับจ้างทำงานอยู่ทำงานก่อสร้าง
ลูกสาวอีกคนก็วิ่งมาบอกว่าเนี่ยพี่ปอยจมน้ำเสียชีวิตทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
เพราะว่าแน่นอนครับความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะใจสลาย
เหตุการณ์มันเกิดแบบนี้แน่นอนคิดว่าน้องพยายามจะส่งเสียงร้อง
แต่น้องพูดไม่ได้เพราะน้องเป็นใบ้ก็เลยไม่มีใครได้ยินนั่นเองครับ แม่แทบตาย แม่พูดไม่ออกตอนนั้นไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม่ไม่ได้ฝันนะ แม่ไม่ได้
ทุกวันนี้แม่ยังถามหาลูกแม่ พูดตรงนะลูกสามคนแม่ห่วงเขา เขาเป็นหูเขาหูระดับสี่ เขาพูดไม่ได้ยินโต้ตอบไม่ได้ โอ้น้องทั้งพูดไม่ได้ทั้งไม่ได้ยินนะฮะก็เลยไม่สามารถจะเรียกใครได้เลย
แล้วก็น้องเป็นเด็กดีเรียนดีคนรักน้องเยอะแยะมากมายทีเดียว
เสียใจด้วยแล้วกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ